การประเมินผลงานทีมฟุตซอลไทยครับล่าสุด

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับว่า
ยังไม่ได้มีการหารือกันระหว่างทีมฟุตซอลกับทางสมาคมอย่างละเอียด
แต่ว่าสมาคมนั้นไม่ได้โทษทีมชุดนี้เพราะว่าทำหน้าที่เพื่อชาติอย่างดีที่สุด
ทั้งการเก็บตัวที่สเปนแล้วก็ประตูเกตเพียงแต่ทีมนั้นเคราะหร้ายครับ
ต้องเจอกับทางอีรานก่อนเวลาอันควรดังนั้น

ก็คาดว่าจะมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าครับ
ก็ให้กำลังใจกันนะครับในยามที่ทีมฟุตซอลไทยล้มนะครับผมเชื่อว่าด้วยฝีเท้าถึงเวลาสำคัญจริงๆแล้วทีมฟุตซอลไทยนั้นก็ไม่เคยทำให้แฟนๆนั้นผิดหวังอยู่แล้วนะครับ